ส่วนกิจกรรมเรื่องของการแปลอักษรแล้วก็จุดเทียน
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เพราะว่าในหลายพื้นที่ยังคงมีการจัดกิจกรรมเหล่านี้ขึ้น
อย่างที่เชียงรายค่ะมีการรวมตัวกันจุดเทียนไว้อาลัย
รวมถึงร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี
เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่จังหวัดเชียงรายค่ะมีการจัดพิธีจุดเทียนแสดงความอาลัย
และร่วมร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ที่บริเวณหอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติ
ถนนบรรพปราการเทศบาลนครเชียงราย

รวมทั้งนักท่องเที่ยวเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก
แต่ละคนก็นำเทียนไปเตรียมจุดเพื่อแสดงความอาลัย

ที่ร้านค้าหน่วยงานองค์กรต่าง
ก็ร่วมกันตั้งจุดแจกอาหารและเครื่องดื่มแก่ผู้เข้าร่วมงานค่ะ
โดยในพิธีมีการบันเลงดนตรีโดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงราย
และวงดุริยางจากมณฑนทหารบกเชียงรายที่ สามสิบเจ็ด ตั้งแต่ช่วงเย็น
จากนั้นเวลาประมาณหกโมงเย็นนะคะได้ร่วมกันเคารพทงชาติ
ประชาชนก็ร่วมกันร้องเพลงความฝันอันสูงสุด
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างน่าประทับใจค่ะ หลายคนเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาออกมานะคะ
หลังจากนั้นนายบุญส่งเตชมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็ได้นำอ่านคำกรอนสะดุดีแสดงความอาลัยและจุดเทียน
สว่างสวัยไปทั่วท้องถนนบรรพปราการ สะท้อนกับเสียงจากหอนาฬิกา เฉลิมพระเกียรติ
ส่วนที่สนามโรงเรียนธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
นายขจรศักดิ์นิชชินนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลธาตุพนม
พร้อมด้วยนายประหยัดวังวรผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพนมค่ะ
ก็นำข้าราชการครูนักเรียนจำนวนกว่า สองพัน คน
ร่วมพิธีลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พร้อมกับกล่าวคำสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีการแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย
ล้อมรอบด้วยรูปหัวใจหมายถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
คือดวงใจของประสบกรณิกรชาวไทย แล้วก็มีชื่ออำเภอธาตุพนมอยู่ด้านล่าง
อันเป็นที่รักแล้วก็เทิดทูลของปวงชนชาวไทย
ถือเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของคณะครูอาจารย์นักเรียน
ที่ได้ร่วมใจกันน้อมใจแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ส่วนนายกำพล หิรัญยวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนด่านสิงขรหมู่ หก
บ้านด่านสิงขอน ตำบลคลองวาน อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ได้นำนักเรียนและคณะครูซึ่งส่วนใหญ่ร้อยละ
นักเรียนก็เป็นชาวมอญและชาวพม่า ซึ่งอาศัยอยู่บริเวณแนวชายแดนไทยพม่า
บางส่วนเป็นลูกของแรงงานพม่าที่มาทำงานในไทย
บางส่วนอาศัยอยู่ที่บ้านมูดอง จังหวัดมะริดประเทศพม่า
นักเรียนทุกคนมีความภูมิใจที่ได้เรียนภาษาไทยในโรงเรียนของไทย
และทราบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงราชการที่เก้า
จึงได้ร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปเลขเก้าไทย รูปหัวใจ
และอักษรย่อสขซึ่งเป็นอักษรย่อของโรงเรียนด่านสิงขรค่ะ
โดยเด็กหญิงวายวายแหละนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ชาวพม่าบอกว่า
ตั้งใจทำความดีเพื่อในหลวง โตขึ้นก็จะเป็นคนดีและไม่เกเรค่ะ
ปิดท้ายกันที่จังหวัดพังงานะคะ นายอดิศักดิ์ขจิต ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลทับปุดในอำเภอทับปุด
ก็ได้นำคณะครู เจ้าหน้าที่และเด็กนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกรวม หกร้อยห้าสิบ คน
จัดกิจกรรมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความอาลัย เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาที ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงพระและเพลงพระราชนิพนธ์
ซึ่งเด็กก็ตั้งใจร้องอย่างทราบซึ้งกินใจค่ะ
จากนั้นก็มีการร่วมกันแปลอักษรเป็นหมายเลขเก้าไทยล้อมรอบด้วยหัวใจค่ะ